ก็เลยอาฆาตไปฆ่าผัวใหม่ซะเอาไม้ทุบหัวเลย
อันนี้อันนี้ข่าวใหม่หรือยังไงหรือว่าเป็นข่าวต่อเนื่องเราอ่านทุกวัน
มันมีมาทุกวันไอ้ผัวเก่าผัวใหม่แล้วเลิกแล้วไม่แล้วเนี่ย

ผัวเก่านะนะด้วยความที่ยังอาฆาตอยู่ไง เลิกกันไปแล้วก็จริง ขี่มอเตอร์ไซค์มา ครับ โอ้
เฉียวชนผัวใหม่แล้วเท่านั้นไม่พอนะ
ผัวเก่ามีไม้เอาไม้มาฟาดฟาดฟาดผัวใหม่

ตายเลยค่ะดูกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
เฮ้ย อ๋อ นี่จะทะเลาะกันทำไม โอ้โห โอ้โห มึงจะใช้อาวุธดิ
โอ้โหจังหวะนี้ที่มาถึงแล้ว

คุณผู้ชมคือจริงเราฟรีสภาพไว้นะ
แต่ถ้าเกิดไม่ฟรีสนี่คือฟาดฟาดฟาดอะ
เหตุการณ์นี้ค่ะดูแล้วโอ้โหไม่โหดอย่างนี้

ฝั่งผัวเก่าเนี่ยชื่อว่านายนิคมปูนทองค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มามาผ่านหน้าห้องเช่า

ตอนที่ขี่ผ่านมาหน้าห้องเช่าปั๊บเนี่ย
ปรากฏว่าน่ะเห็นไหม
มีจังหวะเหมือนกับไปเฉียวชนยุทธนาโพทอง
ธนาโพทองเนี่ยคือผัวใหม่ลูกศรเหลืองนั่นน่ะ
หลังจากนั้นจอดรถนะโน่นไปจอดรถ

แล้วฝั่งนิคมผัวเก่าเนี่ยค่ะอันนี้ซูมภาพไปเห็นอีกนะ
นิคมผัวเก่านะนะหยิบไม้มา
แล้วก็มาไล่ฟาดยุทธนาผัวใหม่เนี่ย
โอ้ เออเนี่ยเนี่ย มาแล้วมาแล้วนี่ไงในมือนั่นน่ะ
แล้วเนี่ยค่ะเป็นมุมนี้ที่เห็นว่าฟาด
ที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าจังหวะนั้นยุทธนา

แล้วนิคมก็เอาไม้ฟาดไปที่ศีรษะหลายรอบเลยนะ
จนยุทธนาผัวใหม่แน่นิ่งไป
และที่เปิดประตูออกมาเบลอเพราะอะไร
ยังกระโจมอกอยู่เลยนุ่งผ้าขนหนูอยู่เลย

ใช่นี่คือนางสาวเกษรินแก้วศรีงามค่ะ
ออกจากห้องมามาห้ามไว้แล้วก็บอกไงว่าใช้ อาวุธทำไม โอ้
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฝั่งนายนิคมผัวเก่าเนี่ย

แต่ว่ายังเอาเท้าถีบถีบยุทธนาผัวใหม่
ในมือซ้ายดูสิเมื่อกี้ยังถือท่อนไม้ที่ใช้ก่อเหตุ

เวลาจากกล้องวงจรปิดนะถ้าเกิดว่าดูเต็มน่ะ

ยุทธนา ยุทธนาตอนขี่มาเสร็จแล้วปั๊บ
นี่ เห็นไหมเห็นไหมถีบทีนึงก่อน
โอ้ก่อนจาก โอ้ทำไมทำแบบนี้ล่ะพี่ ใช่
ต้องผ่านทางเดิมอะค่ะ ซึ่งยุทธนาน่ะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย ครับ
เพราะว่าอะไรโดนไม้ฟาดไปที่ตรงไทยทอย
ฟาดไปที่หัวโดนฟาดไปที่หน้าผากขวา
โอ้โห นิคมผัวเก่าเนี่ยเขาเป็นรายเดอร์
แล้วเป็นสามีเก่าของนางสาวเกษริน
เมื่อกี้ที่นุ่งกระโจมอกออกมาค่ะ เลิกกันไปสองปีแล้วนะ ครับ
แล้วยังเช่าห้องพักอยู่อยู่ที่เดียวกันยังไม่ได้ย้ายหอพัก
ส่วนยุทธนาเนี่ยเป็นผัวใหม่เพิ่งคบกันได้สักห้าเดือน

ทั้งเกษรินแล้วก็ยุทธนาผัวใหม่เนี่ยนะ
เป็นพนักงานโรงแรมอยู่แถววังหลังค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ก็ต้องไปคุยกับตัวคุณเกษรินหน่อย
บอกว่าไอ้ปมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องหึงหวงนะ

มันน่าจะเป็นเรื่องขี่รถเฉียวชนกันมากกว่า
เพราะจริงฉันก็เลิกกับนิคมมาสองปีแล้ว
ไม่คืออันนั้นนะพี่ผู้หญิงเข้าใจอย่างนั้น ใช่
ผู้หญิงเข้าใจอย่างนั้นแต่ฝ่ายชายเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง
คือทางฝ่ายหญิงบอกแบบนี้พี่เบิร์ตว่าก่อนหน้านี้เวลาที่เจอหน้ากันผู้ชายสองคนนะนะ
ฝั่งนิคมนิคมผัวเก่าเนี่ยจะพูดเสียดสีผัวใหม่อย่างยุทธนา
แต่ยุทธนาก็ไม่ตอบโต้หมายความว่าที่ผ่านมาคือเขาจะบอกว่า
มันไม่น่าจะไม่ใช่เรื่องนี้หรอกเพราะว่าผัวใหม่ฉันไม่เคยไปทำอะไร
ไม่เคยไปแบบไปเยาะเย้ยหรือไปดูว่าแบบไปทำท่าทำทางให้มันดูกวนหรืออะไรเลย
เอาล่ะสามีใหม่พี่โอเคแต่ว่ารักษณะการที่เขามาพูดอยู่แบบนั้น

ถ้าเกิดว่าเขาไม่อาฆาตป่านนี้เขาไม่พูดเขาไม่อะไรแล้วถูกไหม ล่ะ อ๋อ
แล้วอย่างหนึ่งคือไอ้พวกภาพอย่างนี้ฝั่งคนเก่าเขาจะรู้สึกว่าบาดตาบาดใจ
ก็คิดดูสิพี่นอนอยู่หอเดียวกันต่อให้ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนั่นแหละ

ใช่ใช่แล้วเมื่อวานนี้ตอนเย็นทางตำรวจชุดสืบที่สพบังขุนนล
ไปจับนิคมผัวเก่าได้นะ

เอาตัวนี่มาแล้วค่ะที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย
มาสอบปากคำที่สอนอบังขุนนล
แล้วไม้ที่ใช้ในการก่อเหตุมีไหม
เขาไปทิ้งในซอยบางขุนนลยี่สิบเก้าก็ต้องไปเอามา
นี่ไม้อันนี้ค่ะที่เอามาฟาดเนี่ยนะ
นักข่าวพยายามถามนิคมเกี่ยวกับว่าเอ้ยทำทำไมอะ

เพราะว่าเราก็อยากรู้ไงว่ามันจะเป็นอย่างที่ผู้หญิงบอกหรือเปล่า

แต่เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์เฉียวชน ถามเขาแล้วฟังเขาสิเขาตอบเหตุผลไหม ตั้งใจไปเฉียวเขา
หรือว่ายังไง ไม่ครับไม่ครับ มีกล้องอยู่มันมีกล้องอยู่ให้เขาเปิดกล้องดู กล้องที่บ้านเขามีอยู่ครับ เจตนาเราตั้งใจไหมคะ ชี้แจงได้เลยพี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้พูด เสียใจไหม เนี่ย
สิ่งที่เขาบอกสั้นเขาไม่ได้ตั้งใจทำ

ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหานิคมฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วเดี๋ยววันนี้จะคุมตัวไปฝากขังสารต่อไปด้วยนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจแต่ตีไปที่หัวเลยนะ

ก็ไปชี้แจงกับศาลก็แล้วกันครับ